ดูเรื่องของคนขับแท็กซี่กันหน่อยค่ะ
แต่ว่าพอฟังข่าวนี้ไปคุณผู้ชมสงสารคนขับแท็กซี่แน่
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เขาโดนผู้โดยสารนะคะ
แต่โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นเป็นของภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วมีรูปต่างของภรรยาจะเก็บไว้ดูต่างหน้า
แต่ปรากฏผู้โดยสารขโมยไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ถูกเอามาโพสต์ไว้เราอ่านตามเราก็สะเทือนใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือในเพจนึงเขาโพสต์ภาพคนขับแท็กซี่คนนี้
อายุประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
คือเหมือนกับนั่งเศร้าซึมมองไปที่รถตัวเองอยู่ในอู่ซ่อมรถ

เขียนบอกว่าขออนุญาตเล่าอีกมุมของแท็กซี่ให้ฟัง
ผมมาซ่อมรถเจอคุณตาคนนี้ขับรถแท็กซี่
ทะเบียนหนึ่งมมกไก่สามสาม
เห็นแกนั่งซึมผมก็เลยชวนแกคุย
ผมถามว่าคุณตาหาเงินไม่ได้เหรอถึงซึม
แกก็ตอบกลับมาค่ะบอกว่าผู้โดยสารขโมยโทรศัพท์ไป

ผมก็เลยปลอบแกว่าเอาหน้าตานึกว่าฟาดเคราะห์ละกัน
แต่ทีนี้คุณตาแกตอบกลับมาค่ะ
บอกว่าตาไม่ได้เสียดายโทรศัพท์
แต่ตาคิดถึงแม่บ้าน
แล้วคุณตาเขาอธิบายต่อเลยนะบอกว่าเนี่ย
เมียตายไปได้ไม่นานแล้วมือถือเครื่องนั้นเป็นของเมีย
คือตาเอาเก็บเอาไว้มาเปิดดูรูปเมียเวลาคิดถึง
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานมือถือหายแบบนี้

เพราะว่าจะไม่ได้เห็นรูปของเมียอีกแล้วนะคะ
ทีนี้ พอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ย

บอกว่าให้คนที่ขโมยรีบเอาไปคืนเลยนะ
บางคนบอกดูสิคะอ่านแล้วเนี่ยน้ำตาไหลเลย
บางคนก็ต่อว่าว่าผู้โดยสารคนนี้จิตใจทำด้วยอะไร
แล้วก็บางคนก็บอกว่าอยากให้ไปแจ้งความ
แล้วก็ตามหาประสานกับทางค่ายโทรศัพท์
เป็นกำลังใจให้กับคุณตาขอให้ได้โทรศัพท์คืน
คือของบางอย่างมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเรื่องของราคา
คนที่เอามาโพสต์ก็บอกว่าพอได้รับฟังคุณตาแบบนั้น

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ฟังอยู่ก็